คุณผู้ชมครับจากรายงานพิเศษสองตัวที่ให้คุณผู้ชมได้ชมไปนั้น
เป็นประเด็นที่เราจะมาต่อยอดในการคุยกันกันต่อในวันนี้
เขาเป็นธุรกิจที่เริ่มต้นในครัวเรือนกันก่อนนะครับ
แต่ก็ใช้กลยุทธ์แบบว่าปากต่อปากทำให้ขายดี
แต่ว่ากลยุทธ์นี้จะไปต่อได้มากน้อยแค่ไหน

เราจะมาสกายคุยกันกับคุณภาววิกลิ่นประทุมนะครับ
ซึ่งเป็นที่ปรึกษาการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง
วันนี้สกายเข้ามาคุยกันสดกับเปิดโลกเศรษฐกิจ

คนรุ่นใหม่วัยรุ่นมาเริ่มทำกันก่อน

แต่ว่าถ้าแค่ปากต่อปากจะไปรอดหรือไม่
เราควรเสริมอะไรเข้าไปดีครับคุณแพทย์ครับ

จะทำธุรกิจเนี่ยมันต้องไปเปิดร้านไง

ปากต่อปากเนี่ยมันเป็นกลยุทธ์ที่ผมว่า

อะไรมากเท่าไหร่นักถูกต้องไหมฮะ

สิ่งสำคัญเนี่ยของของสินค้าเนี่ยเรา
คือของจะขายไม่ได้เนี่ยคุณคุณคุณ

กะว่าชิ้นนี้สินค้านี้จะขายทั่วประเทศอะไร

คุณทำกาแฟขึ้นมาคุณทำหมูทอดอย่างเงี้ย

แล้วทุกคนต้องแบบต้องยกนิ้วว่ามันสุดยอดไง

เริ่มจริงจังแล้วว่าอันนี้อาจจะเป็น

มีโซเชียลในมือขอถามคุณแพทย์ต่อ

นะครับหรือหรือยังตอนแรกไม่ต้องแฟนเพจเอา

แล้วเราก็เราก็ลองสื่อสารผ่านตรงนี้ดู
ซึ่งซึ่งเป็นวิธีการที่พูดง่ายๆว่า ครับ
คือมันขยายตลาดโดยที่ต้นทุน

ครับ แล้วเราควรจะ
เพิ่มอะไรเข้าไปเพื่อให้อยู่รอด

เนี่ย ฟันธงว่าไม่มีใครเข้ามาดู อื

เป็นเจ้าของธุรกิจตรงนี้คุณคุณต้องตั้งเป้า
กับกับคนที่เข้ามาดูทุกวัน

ต้องมีคอนเทนต์ของมันใช่ไหมฮะ

แฟนเพจเนี่ยผมให้ความรู้เรื่องการลงทุน

ทุกวันผมก็จะโพสต์บทความเกี่ยวกับ

คือพูดง่ายๆทุกวันต้องต้องทำการบ้าน

นะครับ ดังนั้นเวลาเรื่องของ

เช่นแบบเราก็แนะนำเรื่องการกินกินแล้วอาจจะมีการรักษาสุขภาพเลยก็ตาม
แล้วก็คืออาจจะเป็นพูดง่ายๆเราเราทำพูดง่ายๆหา
คือตรงนี้ต้องมาทำกันบ้านแล้วว่าคนที่ที่กินหมูทอดเนี่ยเขาเขาสนใจเรื่องอะไรบ้าง
หรืออย่างเจ๊จงหมูทอดนี่เขาก็ทำเก่ง นะครับต้องถามว่าคนมาตามเขาเนี่ยเพราะอะไร ครับครับ
มีมีคอนเทนต์อะไรบ้างที่ติดต่อกับลูกค้านะครับครับ

เวลาน้อยเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่เพิ่มเติมอีกประเด็นหนึ่งนะฮะ ครับ

ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ คุณแพท ภาววิทย์กลิ่นประทุมแหม ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ

คุณแพทย์นั้นเป็นที่ปรึกษาการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง
ควรจะเสริมอะไรเข้าไปโดยเฉพาะเรื่องของการหาแหล่งเงินทุน
อันนี้เป็นสำคัญมากแล้วก็เป็นอุปสรรคในการเริ่มต้นของธุรกิจในปัจจุบันนี้นะครับ
นี่คือทั้งหมดของเปิดโลกเศรษฐกิจประจำเที่ยงวันนี้ครับ